ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีค่ะเสพยาบ้าหลอนและอารวาส
อารวาสทำร้ายร่างกายแม่และยังไล่ยายออกจากบ้านด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงพยายามเกลี้ยกล่อมใช้เวลาสองชั่วโมง
ถามว่าเขาสงบลงโดยดีให้จับกลุ่มตัวไหม
ไม่ค่ะยิ่งอลวาดมากขึ้นเจ้าหน้าที่สุดท้ายต้องใช้วิธีการวิ่งไล่
และเข้าไปควบคุมตัวนะคะดูภาพช่วงนี้ค่ะ
นึกถึงสมัยก่อนตอนที่ออกรบออกศึกนะ
เสียงอย่างนั้นเลยอะ จงเจ้งจงเจ้งคือเขาต้องสอต่อสู้กัน ใช่
คำนี้ใช้ถูกเลยระหว่างเจ้าหน้าที่กับคนที่คลุ้มคลั่งนะคะ

หลังจากได้รับแจ้งเหตุมีคนอลวาดทำร้ายร่างกายแม่นะคะ
ไปเลยค่ะบ้านนี้เป็นบ้านไม้สองชั้น
ไปเจอในคนนี้ในขวัญชัยนานาวัน
ถือมีดดายย่าด่าแม่ตัวเอง
แล้วก็แกว่งมีดไล่ยายออกจากบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์ในการจับกลุ่มตะลุมบอลตั้งสองครั้ง

เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเห็นตัวใหญ่เลยนะสูงใหญ่เลยนะ
ใช้เวลาเจรจาสองชั่วโมง
ก็ลักษณะการยอมมอบตัวเนี่ยนะคะ
ก็คือเนี่ยเป็นแบบนี้ยอมมอบตัวแบบทุลักทุเลเนี่ยนะคะ

แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าช่วงเช้า

บอกว่าโทรทัศน์ในบ้านเสียให้เอามาเปลี่ยนให้หน่อย

ลูกชายค่ะคว้าไม้กวาดมาเลยมาจากไหนไม่รู้
ฟาดที่หลังแล้วก็ที่แขนเป็นรอยเลย
อยากให้เจ้าหน้าที่พาลูกไปรักษาหน่อย
คาดว่าคลุ้มคลั่งแบบนี้เสพยาบ้าแน่

มา แล้วนี่แม่ก็จะเอานี่ก็อุตส่าห์ไปเอาโทรทัศน์มาพอเอาขึ้นไปตั้งมัน ก็บอก เอาไปให้น่ะ แล้วก็จะไปไปหยิบสายของเขามา เสียบที่โทรทัศน์แค่นั้นแหละ เขาก็ตีเอาตีเอา ตีฉันนี่ไงนี่ นี่ดู เดี๋ยวจะว่า โกหก มัน ตี ก็หลัง ใช้ไม้กอืม อ๋อจะจะไปให้เขา อืมอืม อืม ตีใคร เหรอ อ๋ออ๋อ อ๋อ ที่ แขนเนี่ยเหรอใช้อะไรตีครับเนี่ย ไม้ ฝาดตี แล้วก็ที่ หลังด้วย อืม วาด เนี่ย ด้านข้างหลังนี่ก็โดน

เพราะว่าคนคุ้มคลั่งคนนี้ไล่คุณยายออกจากบ้านนะคะ

บอกว่าแต่ก่อนหลานเป็นรอปภ.
ปีก่อนติดยางงอมแงมเลยทำงานไม่ได้แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านนี่แหละ
ส่วนแม่เขาจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ที่ผ่านมาก็อาศัยญาติญาติคอยเอาข้าวเอาน้ำมาให้ตลอด
คลุ้มคลั่งขนเสื้อผ้าออกมาทิ้งไม่ให้อยู่บ้านหลังนี้อีก
และอยากให้เจ้าหน้าที่เอาตัวไปบำบัดด้วย
ฟังเสียงยายบ้างค่ะ โทรทัศน์โทรทัศน์น่ะมันเสียที่บ้านที่ตั้งมันน่ะ จะซื้อมาใหม่จะไปเอาเสาอากาศเขาเสียบเท่านั้นน่ะมันเอาเลย เขาไม่เสียบไว้ให้ เขาไม่ชอบ ก็นั่นน่ะเด็ก เขาเขาไม่คุ้นกับแม่เขาไงล่ะ เขาจำไม่ได้เหรอ
อย่างแรกเลยนะคะการจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ไป
ต้องไปตรวจก่อนนะตรวจร่างกายตรวจสภาพจิตก่อน
ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาและขั้นตอนถัดมาตรวจหาสารเสพติด
ดำเนินคดีตามกฎหมายดำเนินคดีเสร็จเรียบร้อย